รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

แล้วทำไมไม่ขับเองรถเราแท้

นคลับที่เขาติดตามเราอะ

ใช่ตำรวจจะต้องบ้านะ

เอฟ ซี เอฟ ซี

หล เออได้ได้

คุยโทรศัพท์ นี่มันเครื่องคิดเลข มีเลข

นะ คุณตา คุณตา ฮะ
คุณตาจะพาหลานไปเลี้ยงหนมเลยครับคุณตา
ทำไมอะ เฮ้ย ไปด้วย
ไปไม่ได้หรอก เอ้านี่อุตส่าห์เป็นอุตส่าห์ให้เป็นตาแล้วเนี่ย

เล็กอย่างกูจิกเมียได้ห้าร้อยเองไม่พอ
เดี๋ยวนี้นะห้าร้อยกินอันนี้ได้

ห้าร้อย

พอฮัลโหล test แล้วเขาก็ตอบมา

นั่นแน่ก็มีคนตอบมาเวลาเราขับรถเข้าไป

แล้วพวกไอ้เมนูของหวานมันมันมันมีไหมมันแพงไหมฮะเจ๊ เฮ้ย

แต่ว่าทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเมนูไหนถูกที่สุดหรอก
เออ และเมนูของหวานของแมคโดนัลล์แบบไหน อ้าว
ราคา ราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าของหวานจากแมคโดนัลล์สามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด
ช็อกโกแลตซันเดย์

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

Baby Lip กับ Candy Wow งั้นเป๊กจะเฉลยที่ ลิป Candy
ว้าวที่คุณเตวิทและคุณเจมส์เลือก
เบบี้ลิฟชุ่มชื่น

คุณเตวิทและคุณเจมส์
นี่คือลิป Smooth Color Boom ที่คุณไม่ได้เลือก
ราคาต้องแพงกว่าแปดสิบเก้าบาท
และ เก้าสิบเก้า

หนุ่มคะเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วย
ข้อต่อไปเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คำถามเหมือนเดิมของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือก อยู่ทางด้านนู้นค่ะ
นะ เอางี้ดีกว่า เราซ้อมดีกว่าเวลาเรียกแขกเรียกคน ฮะ อะไรอะ
เดี๋ยวน้าพูดฉันเป็นมือให้ เพราะมือน้าเหี่ยวแล้ว ได้
อะ เออเอางี้เอามือไฟหลังไว้เออมา

เรียนเชิญทุกคนครับเข้ามาซื้อจับจ่ายสรรพสินค้า
ร้านเราของมีมากมายครับเข้ามาเลือกซื้อกันเลยครับ

มีทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านเลือกสรรนะครับร้าน
เรามีมาโอ้เรามีมาโอ้อะไรอะ ยุงยุงอ๋อยุงยุงเอากินยุงก็จะ อร่อยแล้ว

ฉันว่าหาพนักงานคนอื่นเนี่ยอู้ตลอดเลย

ไปนอนให้น้ำขังไงน้ำจะได้ไม่ท่วมกรุงเทพ

โห

เอ้าไปกินข้าวไม่เห็นหน้ามีปัญหาอะไรเลย

โต๊ะขวาก็เป็นวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง

มีเรื่อง อย่าลืมใส่

เชื่อไหมฉันก็ทำยังไงจึงจะเอาตัวรอดได้

แล้วต่างคนต่างก็ชักมีดออกมาคนละเล่

ฉันรวบรวมสมาธิตั้งสติ
แล้วก็พูดเสียงดัง ๆ ออกไปคำหนึ่ง
สองกลุ่มมันยอมวางมีดแล้

รับมีดไหมครับรับมีดไหมครับ
นี่พ่อค้ารับมีด
ใช่ดินี่ฉันต้องรับมีด
ตั้งเกือบครึ่งวันถึงเอาตัวรอดมาได้
เหรอโอ้ก็ถือว่าโอเคอะ เอาอะไร
มาแล้วจ้ากับข้าวที่สั่งมาแล้วจ้า

มีข้าวมาสามกล่องพอดีเลยหนึ่งสอง
สาม เออ หนึ่งสองสาม หยอกเก่งหยอกเก่งหยอกเก่ง

สั่งเลย ฉันเป็นคนสั่งเอง กินเลยสองคนมื้อนี้ฉันเลี้ยง มึงมีเงินเหรอพี่เบิร์ดเลี้ยงเองเลย
ปีนี้ไม่รวยกูก็ช่วยไม่ได้แล้วแหละ

อย่าบอกนะว่าทำข้าวกล่อง ข้าวกล่องส่งรายการอะ

นี่คำครึ่งกันหมดแล้วนี่ข้าวอะไรเนี่ยฮะ

มันเป็นไอ้นี่ อาหารเจ

เอาคนเราทุกวันนี้จะตั้งชื่อเนี่ยชื่อ สำคัญนะ อ่า

เสริมสวยจิม โอ้โห

เสริมสวยไง กินกินกิน

ไม่ได้สั่งให้เขาทำหวาน

นี่คนอื่นเขาเดี๋ยวเขาเป็นเบาหวานอยู่เนี่ย

พี่เบิร์ดจะไปรับมีดให้พวกนั้นน่ะมัน

ตกแตกไม่มีซีอิ๊วใช้เลย

เนี่ยไม่ได้ใส่ซีอิ๊วไม่ได้ใส่ซอสปรุงรสอะไรมาเลยเนี่ย

ซอสเห็ดหอมราคาถูกที่สุด

แน่นอนหอยนางรมทำจากหอยนางรมแท้ๆ

ซอสหอยนางรมครับผม

เอาง่ายๆเลย ขวดไหนถูกสุดคะ

แล้วตกลงสามคนเนี่ยแบบไหน

ถูกที่สุด

ซอสเด็กสมบูรณ์ เห็ดหอมราคาถูกที่สุด

แต่ว่าสำคัญที่ราคาถูกครับ
ต้องถาม คุณเตวิทกับคุณเจมปกติชอบทานซอสหอยนางรมไหมอันนี้ถูก
ทานครับผมมันอยู่ในอาหาร
ผมคลับคล้ายคลับคลาว่าตอนเด็กๆกับแม่ให้ไปซื้อบ่อย
นี่ใกล้เคียงแสดงว่าคับคล้ายคับขา

เหมือนพี่บอลเนี่ยแม่ก็ชอบใช้ไปซื้อของ
ขากลับให้ซื้อนกหวีดกลับมาด้วยให้เป่า
จะได้รู้ว่าพี่บอลกลับมาจะถึงบ้านแล้วไม่รู้แม่ทำอะไรอยู่

คุณเตวิทและคุณเจมส์อันนี้ยังไม่ได้แกะนะ
เทไม่ต้องโกหกลองเทดูได้เลยเพราะว่าแต่ละแบบไม่เหมือนกัน
แต่ที่สำคัญเราหาสินค้าที่ราคาถูกที่สุดอยู่
นี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณค่ะมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ซอสตาเด็กสมบูรณ์ทั้งสามแบบสามชนิดนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
ตอนเด็กๆผมคลับคล้ายคลับคลาวว่าเวลาแม่ให้ไปซื้อ

เหมือนจะต้องให้ซื้อที่เป็นเห็ด เพราะว่ามันถูกครับ
มันถูกกว่าที่เป็นหอย หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอกว่าระหว่าง ที่เป็นเห็ดถูกกว่า

ต้องชี้ไปทางกอล์ฟค่ะคุณนะ

เดี๋ยวกลายเป็นเบสเดี๋ยวพี่เป็นเห็ดหรือพี่เป็นหอย แบบใหม่ แพงกว่า
ถ้าอันเนี้ยมันเป็นขั้นกว่าของอันเนี้ย
มันก็น่าจะ อันนี้น่าจะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ
เอาล่ะเอาล่ะขึ้นอยู่กับคุณทั้งสองคน
มของคุณ ตัวช่วยเหลือหนึ่งตัวช่วย ค่ะ ตัวช่วย ไม่ไม่รู้
คือให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้
หรือถ้าเกิดคุณมั่นใจคุณตอบได้เลยค่ะ

ลุ้นอยู่ว่านุ่มเขาจะตอบได้ตรงใจคุณผู้ชมไหม
อย่าลืมตอนนี้ถ้าเกิดรู้แล้วนะคะ
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเซลฟี่กับหน้าจอ
ท้ายรายการเป๊กมีของรางวัลแจก

คำถามนี้สำหรับคุณเตวิทแล้วก็คุณเจมส์เท่านั้น
และราคาทั้งสามขวดนี้เป็นราคาที่ไม่รวมโปรโมชั่น
เป็นราคาณวันที่เราถ่ายทำ
เอาล่ะหนุ่มๆคุณต้องตอบแล้วค่ะ
ว่าซอสเด็กสมบูรณ์แปดร้อยกรัมทั้งสามขวดนี้
คนไหนราคาถูกที่สุดคะ

คุณคิดว่าซอสหอยนังรมแบบเข้มข้นถูกที่สุด

แปดสิบห้า อันนี้แพงอยู่
และซอสเห็ดหอม เด็กสมบูรณ์
ที่คุณเดวิดและคุณเจมไม่ได้เลือก

เฮ้ยและนี่คือซอสหอยนางรมแบบ เข้มข้น เข้มข้น

ถือว่าแพงกว่า

เย็นสุด

ราคาถูกที่สุด

รับแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปดีกว่ากับตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยที่เขาเหลืออยู่ค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มาให้เลือก มาเลยค่ะ เงียบเนาะ คือเอาดอกไม้มาให้เจ๊ดูครับ ดอกดอกดอกใช่ค่ะ ดอกดอกดอกดอกดอก
ดอกไม้ร้อยมาลัยสามแบบสามสไตล์ของทั้งสามคน
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทสมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก แก๊งป่วนด้วนราคา
หนึ่งแสนบาทรอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา